คุณผู้ชมครับมาดูอุบัติเหตุหวาดเสียวอีกแล้วฮะ
สาวใหญ่ถูกเครื่องบดมะพร้าวบดนิ้วมือ
เหลือแต่กระดูกนะฮะตั้งสามนิ้วเลยนะฮะ
เลือดไหลตลอดเวลาแล้วก็โอ้

ขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปพยายามที่จะช่วยเหลือ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
ได้เร่งเข้าไปช่วยเหลือนางระเบียบศรีระบาย

ภายในตลาดสดเทศบาลตะบนอ่าวลึกใต้
ที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
เพราะว่าเธอนั้นถูกเครื่องบดมะพร้าวบดมือ
คุณมือยังค้างแบบนี้นะครับ
มือด้านซ้ายติดอยู่ในเครื่องทั้งฝ่ามือเลยนะ
เธอต้องทนยืนหน้าซีดร้องขอความช่วยเหลือด้วยความเจ็บปวด
เพื่อนต้องคอยมาปลอบอยู่ใกล้และคอยมาประคองเธอนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลาในการถอดแยกชิ้นส่วนของเครื่องบด
ทีละชิ้นทีละชิ้นใช้เวลาประมาณยี่สิบนาที
จึงช่วยเหลือเธอออกมาได้สำเร็จ
ขณะที่ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็เฝ้าดูแล้วก็คอยลุ้นกันอย่างระทึกเหมือนกัน

ก็พบว่านิ้วมือทั้งสามนิ้วเป็นแผลชะกันอาการสาหัส
เนื่องจากเหลือแต่กระดูกนะคุณ
เนื้อถูกบดหายไปจนหมดแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เร่งปฐมพยาบาล
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลอ่าวลึกทันที
สอบสวนทราบว่าผู้ได้รับบาดเจ็บได้ล้างทำความสะอาดเครื่องบดมะพร้าว
ขณะที่เปิดเครื่องประกอบกับสวมถุงมือยางไงคุณ
ก็เลยถูกดูดมือเข้าไปในเครื่อง

ใช่ครับดูดถุงมือลงไปดูดนิ้วดูดมือลงไป
ไม่สามารถดึงมือออกมาได้ทันนะครับ
จนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บนิ้วด้านซ้ายทั้งสามนิ้ว
เหลือแต่กระดูกก็ประสานกู้ภัยวิลล่าเข้าช่วยเหลือดังกล่าวนะครับ